ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อย

น้องตุ๊กตาเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีบ้านอยู่ที่ชายนาฏ
ถูกหลอกลวงไปโดยนายนพดลหรือว่าในไข่วัยห้าสิบปี

เพราะว่าตำรวจเนี่ยไล่ติดตามสืบสวนสอบสวน
จนรู้ว่าในไข่ไปหลบอยู่ที่ห้องพักแถวสมุทรปราการ
แล้วก็เลยคุมตัวไปส่งท้องที่เกิดเหตุ
ก็คือที่สพเมืองจังหวัดชายนาฏ ค่ะ
น้าสาวของน้องตุ๊กตา
พอเขามาเจอหน้าผู้ต้องหาเป็นยังไงเนี่ย
ไปดูนะฮะ

ตาใจเย็นนะคะ ตาใจเย็นนะคะ
ตาใจเย็น ตาใจเย็น ตาใจเย็นนะคะ ตาใจเย็น ตาใจเย็น ตาใจเย็นนะคะตา เดี๋ยวก็ตา ตา ตาใจเย็น ตาตาตาใจเย็นนะคะ นี่ครอบครัวญาติ

ผู้ต้องหาใส่หมวกกัน
น็อกสีขาวอยู่นะฮะแล้วเสื้อดำ

สาวอยู่ตลอดหลายวันตั้งแต่ยี่สิบ
มกราคมเขาแค้นกันมาก
เพราะนอกจากเอาหลานเข้าไปแล้วเนี่ย

เขาด้วยนะฮะยืนอยู่แถว

หมอปลา หมอปลาที่มาช่วยตาม

นี่นะฮะ นายนพดลหรือว่า

ตามเรื่องนี้อู้นู่น
น้าสาวของน้าผู้ต้องหาเป็นยังไงไปดูนะครับ
ติดต่อกันมานานหรือยัง

好，啊。

มึงก็ไอ้หน้า ไม่ต้องไปทำอะไร

น้าสาวของน้าผู้ต้องหาเป็นยังไงไปดูนะครับ

ในภาษาภาษาจีน
จริงพี่ขอบคุณนะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณที่ให้ด่า
ขอบคุณ อึด

พี่เข้าไปเลยไอ้

อืม

รองเท้าฟาดเลย เออถอด
เท้าแล้วตบเลยอะคือ
ตำรวจก็ต้องพยายามกันเอาไว้นะครับ
ค่ะ ก็เหมือนกับทุกเหตุการณ์แล้วก็
ไม่ใช่ว่าจะปกป้องคุ้มครองอะไรคนก่อ
เหตุหรอกแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้อง

แหละ แล้วนี่
สาวน้องตุ๊กตาที่ตามหาหลาน

เนี่ยเมื่อวานได้ตัวเมื่อคืนใช่ไหม

นะครับ นายนพดลเนี่ย มารับ
ตัวน้องตุ๊กตาไปแถวอินบุรีสิงห์บุรี

หลอกให้เพื่อนน้องตุ๊กตาขี่รถไปรับ
น้องตุ๊กตามาส่งหน่อยเดี๋ยวให้เงินห้าร้อย
สุดท้ายให้เงินเขาร้อยเดียว รู้จัก ค่ะ
กันในวงเฟซบุ๊กหมดนะ แล้วตัวเองก็ใช้ภาพโปรไฟ ค่ะ
เฟซบุ๊คของคนอื่นมาหลอกลวงหญิงสาว
นะฮะน้องตุ๊กตาก็ตกเป็นเหยื่อ
นายนพดลอ้างว่าถ้าไปด้วยเนี่ยถ้า

ศัพท์มือถือไอโฟนสองเครื่อง
สุดท้ายตามหาอยู่หลายวัน

ในไข่วัยห้าสิบปีเนี่ยเขาไปเจอประ

แจ้งเหตุร้องเรียนมาเยอะแยะบอกนี่

เป็นมารสังคมเลยหลอกลวงผู้หญิงหญิงสาวมาหลายคนก่อเหตุ

ก่อนตำรวจจะไปจับตัวนายนพดลหรือในไข่ได้เนี่ยนะฮะ
แล้วช่วงที่น้าสาวเขาไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลามือปราบสัมภเวสีด้วยเนี่ย
ทำให้ทางพันตำรวจโทพรชัยชนะพฤษสารวัตรสืบสวนสพเมืองชัยนาธ
ร่วมกับกองกับการสืบสวนสมุทรปราการนะครับ
นี่ฮะ ไล่สืบจนรู้ว่านายนพดล มาอยู่ที่นี่
ทำงานเป็นรอปภนะครับแล้วก็เช่าห้องพักอยู่ที่นี่
ก็เลยตามมาที่ห้องพักที่สมุทรปราการ
แล้วก็เจอน้องตุ๊กตาอยู่ในห้อง

คุยกับทางคนที่เขาดูแลหอพักแห่งนี้แล้ว
บอกนายนพดลเนี่ยมันทำงานเป็นรอปภ.
เช่าห้องอยู่นี่ก็ช่วง สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก่อนจะพาเด็กสาวคนหนึ่งมาอยู่ด้วย
ทีแรกตอนที่ได้เบาะแสว่านายนพดลเนี่ยเป็นคนสมุทรปราการ

ญาติบอกก็ไม่ติดต่อกันมานานเป็นสิบปีแล้ว
เพราะตอนมาอยู่กับญาติญาติก็ขโมยของในบ้านเขาเหมือนกัน
ใช่ค่ะเขาต้องไล่ออกจากบ้าน

คุณน้ำฟ้าภรรยาของหมอปลานะครับ
วันนี้หลังจากเรื่องทางคดีที่โรงพัก
สพเมืองชัยนาธเรียบร้อยเนี่ย
ก็พาตัวเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
นั่นป้ารัตนาก็มาด้วยนะนี่ฮะ
คือต้องพาไปตรวจร่างกายเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับนายนพดลนะครับ
ซึ่งผลการตรวจเบื้องต้นพบว่า
เด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงนะครับท่านผู้ชมครับ

จากนั้นก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของพนักงานสอบสวนและสหวิชาชีพนะครับ
จากการสอบสวนในเบื้องต้นเนี่ยทำให้พบว่านายนพดล
ก่อนที่จะพาเด็กไปเนี่ยนะฮะ
ได้พูดคุยกับน้องตุ๊กตาผ่านทางเฟซบุ๊กได้ไม่นาน
แล้วก็ หลอกพาเด็กขึ้นรถจักรยานยนต์ไปด้วย นะฮะ
ตอนที่น้องตุ๊กตาไปด้วยเนี่ยหลังจากที่น้องตุ๊กตามาเจอแล้วพบว่าไม่ตรงปกเนี่ย
ก็ยังล่อลวงเขาอ้างว่าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวจะให้มือถือไอโฟนสองเครื่องอะไรเนี่ย
กลายเป็นว่าพอน้องตุ๊กตาขึ้นจักรยานยนต์ไปด้วยเนี่ยนะฮะ
ฝ่ายนายนพดลเนี่ยแหละเอาโทรศัพท์มือถือของน้องตุ๊กตาไปจำนำนะฮะ
โอ้โห นี่มันสุดสุดไปเลยนะเนี่ย
แล้วเสียงละล่ำละลักสะอึกสะอื้นเหมือนมีใครบังคับอยู่ข้างเนี่ยมันคืออะไร

เพื่อจะใช้ส่งข้อความมาคุยกับน้าเขา แล้วบางเวลาเนี่ยก็
ให้เด็กเนี่ยโทรมาหาน้าในลักษณะบอกไม่ต้องตามหรอก เออไม่มี
อะไรหรอกหนูเดินผิดเองหลงผิดเองแล้วก็เนี่ยฮะช่วงที่เป็น
พิมเนี่ยจะสวมรอยเป็นน้องตุ๊กตานะครับนอกจากนี้ยังส่ง
หรือไปหาบุคคลอื่นๆเพื่อเสนอขายบริการทางเพศ ให้กับ
คนอื่น คนก็คิดว่าเป็นน้องตุ๊กตา นายนพดล ใช้โทรศัพท์โทร
มาคุยกับน้าน้องตุ๊กตา บังคับข่มขู่บอกให้ไปถอนแจ้งความ นะ
ขู่จะฆ่าล้างครัวเขาก็มี อ้างว่ารู้จักกับอัยการก็มี หลาย ค่ะ
สิ่งหลายอย่างน้าเขาถึงแค้นไง อืม แล้วนี่ถ้าเกิดตำรวจไม่ตาม
ไปเจอเมื่อคืนนะฮะนี่หมอปลามือปราบสัมภเวษีนะฮะเมื่อคืนก็มา
ที่โรงพักนะครับหลังจากได้ตัวน้องกลับมาแล้วเนี่ยคือนาย
นพดลเตรียมจะพาน้องตุ๊กตาไปปล่อยทิ้งแล้วนะฮะ เพราะรู้ว่าตำรวจเนี่ยกำลังติดตามไล่ล่ากดดันอย่างหนัก แต่ไปได้ตัวซะก่อนนี่ฮะโชคดีของเด็กจริงๆไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าป่าน
นี้จะอยู่ที่ไหนแล้วนายนพดลจะหนีไปที่ไหน
นะครับสำหรับทุกครอบครัว แล้วก็น้องๆเด็กๆทุกคน เพราะ
ออนไลน์มันน่ากลัวกว่าที่คิดมาก
แล้วอยากให้ดำเนินคดีกับนายนพดลให้ถึงที่สุดเพราะถือเป็นบุคคลอันตราย
สิ่งที่ทำลงไปกับตัวผู้ต้องหานี่นี่เห็นไหมฮะ น้าสาวน้องตุ๊กตาบอกว่ายอมรับว่าทำไปเพราะโกรธแค้นมาก
ตอนที่เจอหน้านายนพดลเนี่ยทนไม่ไหว ก็เลยต้องตะโกนด่าแล้วก็เข้าไปลงไม้ลงมือนิดหน่อย
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งระหว่างทางในการช่วยเหลือแล้วก็ตามหาน้องตุ๊กตากันอยู่เนี่ย
คือคุณแม่ของน้องตุ๊กตาพี่สาวของของคุณน้าเนี่ยฮะ มีอาการป่วยเกี่ยวกับเรื่องของจิตประสาท นะครับ
แต่ยังไม่ได้บัตรผู้พิการ ก็เลยวอนขอเจ้าหน้าที่ให้ช่วยเหลือไปด้วยนะฮะ
ทนไม่ไหวค่ะสุดมาก
มันไม่ยอมเอาเด็กมาคืนไงคะเราก็ต้องไปกับชนให้ให้ที่สุดอะให้ถึงที่สุดพี่
เอาโทรศัพท์ไปจำนำ ใช่
เอาโทรศัพท์ไปจำนำในวันสองแล้วค่อยใช้เฟสตัวเองเข้าไปเล่น
แล้วก็ให้เด็กเอาแอคเคาน์เข้าไป
แล้วเพื่อเอาเด็กเนี่ยเข้าไปแต่ละรูปเอาไปขาย
ซึ่งไอ้เนี่ยมันทำมาเป็นสิบสิบเคสแล้ว

วันหน้าที่ฉันเชื่อมั่นว่าเวรกรรมมีจริง
แต่ว่าอย่าให้รอเวรกรรมมาถึงวันนั้นเลย
ก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นเยอะค่ะ
ไม่อยากให้เขาออกมาทำแบบนี้กับใครได้ค่ะ
อยากให้เขาติดคุกแล้วได้ได้รับผลกรรมจากที่เขาทำไปอะค่ะ

ตุ๊กตาไม่ใช่คนแรกและไม่ใช่คนเดียวนะครับ

อย่างคนหนึ่งหญิงสาวที่เจอนายนพดลตั้งแต่อายุสิบหกอะ
แล้วสุดท้ายนายนพดลเนี่ยพาไปอยู่ด้วยแล้วเธอตั้งท้อง
นายนพดลไปถูกจับเรื่องคดีเกี่ยวกับลักทรัพย์ช่อโกงอะไรพวกนี้
ก็เลยรอดจากมือนายนพดลมาได้ไปคลอดลูกอยู่ที่ศรีสะเกด
เชื่อไหมระหว่างที่เกิดข่าวนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ มีคุณแม่ของน้องผู้ชายคนหนึ่ง
เขาบอกลูกชายเขาเคยถูกนายนพดลขโมยรถจักรยานยนต์นะฮะ
นี่ไง แล้ววันนี้มาที่สพเมืองชัยนาธเลย บอกขอมาดูหน้าผู้ต้องหาหน่อย
แล้วอยากจะดูด้วยว่ารถจักรยานยนต์นี่เห็นไหมฮะคันสีเขียวคันนี้
คันนี้เหรอ คันนี้นี่แหละ ที่เพื่อนของน้องตุ๊กตาบอกคนก่อเหตุเนี่ยขี่จักรยานยนต์สีเขียวมารับน้องตุ๊กตา
แม่เขาบอกขอมาดูหน่อยว่าใช่รถลูกชายไหม ถูกขโมยไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว
คือถ้าดูจากสภาพภายนอกเนี่ยมันใช่ แต่ไอ้ตัวเลขอะมันมีการตอกเลขเครื่องใหม่อะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องรอไปตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนยังไงตอนนี้ก็ต้องยึดเป็นของกลางในคดีเอาไว้ก่อน
คือถ้าใช่ก็เดี๋ยวจะคืนให้กับผู้เสียหายเขาต่อไป คุณวันเพ็ญนะฮะ บอกว่าลูกชายเนี่ยน่าสงสารมาก
เอาไปเปย์หญิง ลูกชายต้องมาทำงานใช้หนี้แทน แล้วก็ขโมยจักรยานยนต์ของลูกชายไปด้วย
ซึ่งตอนนั้นพอไปแจ้งความตำรวจบอกว่าอ๋อนี่คือคดียักยอกทรัพย์
แล้วหมดอายุความไปแล้ว แจ้งความไม่ได้
บอกโอ้โหตอนนั้นมันมันมืดแปดด้านมันน้อยใจไปหมด

ว่าถูกขโมยจักรยานยนต์ทั้งทีทำไมแจ้งความไม่ได้

ไปแจ้งว่ารถหาย แต่นี้ทาง ตำรวจทางนนท์เขาบอกว่า
ยักยอกทรัพย์แค่สามเดือนหมดคดีความ
แล้วขอถามหน่อยภาษีของคนจน มันไม่มีค่าเลยเหรอคะ
แล้วประชาชนจะไปพึ่งพาใครถ้าตำรวจพูดออกมาแบบนี้
ลูกชายช่วยเหลือทุกอย่างไม่มีเงินใช้ลูกชายก็ให้
ไม่มีข้าวกินลูกชายก็ให้ ให้กินด้วยทุกอย่างไม่เคยคิด
ไม่มีเงินก็ไปขอใช้แล้วมาทำกับลูกชายแบบนี้มันถูกไหม
อยู่ก็หนักแผ่นดิน อยู่ก็ให้คนอื่นเดือดร้อน อยู่ไปทำไมคะ อ่า
นี่อันนี้เป็นแม่ของหนึ่งในผู้เสียหายที่ถูกนายนพดลขโมยจักรยานยนต์นะฮะ ค่ะ
ส่วนในเรื่องข้อมูลทางคดีแจ้งความไม่ได้อะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจคงต้องช่วยชี้แจงแล้วล่ะว่าเข้าใจกันคลาดเคลื่อน
ว่าไปบอกเขาอย่างนั้นจริงว่าเขาถูกยักยอกทรัพย
หมดอายุความแล้วมันเกินแล้วมันสามเดือนไปแล้วแจ้งความไม่ได้
แต่ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์นะครับ ซึ่งก็มาดูทางคดีนี้ด้วยนะฮะนี่ฮะ
คือขโมยจักรยานยนต์เข้าไปคือการลักทรัพย์นะฮะเป็นคดีอาญาแผ่นดิน
ไม่มีหมดอายุความ มันไม่ใช่การยักยอกทรัพย์นะครับ
เพราะว่าเจ้าของรถจักรยานยนต์ไม่ได้ไม่ได้เอาทรัพย์
ให้แล้วก็ถูกยักยอกเอาไปไม่คืนไง นี่มันคือการลักทรัพย์ขโมยของเขาไป
ของแจ้งว่าเขาไม่ได้ส่งมอบทรัพย์ให้นะฮะ
เป็นการครอบครองโดยทุจริตนะครับเป็นทรัพย์
แล้วก็ไม่ใช่เป็นทรัพย์ที่มีผู้อื่นเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยนะครับ
ไอ้การที่เขาเอาไปเนี่ยเป็นการเอาไปแย่งการครอบครองนะครับ
เป็นการตัดกรรมสิทธิ์เลยนะครับ เป็นลักทรัพย์นะครับ เป็นอาญาแผ่นดินนะครับ
อายุความสิบปีนะฮะยังไงฝากเจ้าที่ตำรวจรับเรื่องด้วยนะครับ
เพราะถ้าเกิดท่านยังยืนยันนะครับว่าไม่รับเรื่องแล้วก็ผู้เสียหายเนี่ย
ร้องทุกข์ไปแล้วท่านไม่รับเนี่ยท่านอาจจะโดนนะครับเอ่อ
ผู้เสียหายเนี่ยแจ้งความกับท่านนะฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะครับ
คือภาพที่นายนพดลยืนชี้จักรยานยนต์เนี่ย
คือตอนที่ไปตะครุบตัวได้ใช่ไหม
แล้วก็ให้ชี้ของกลางต่างว่าเอารถคันไหนไปรับน้องอะไรยังไง
ทางแม่ของผู้เสียหายเขาเลยจำได้ว่านี่คือจักรยานยนต์ของลูกชายเขา อืม
ถูกขโมยไปเมื่อเดือนกันยายนปีหกห้า
พอเข้ามาที่โรงพักตำรวจบอกอ๋อมันคือการยักยอกทรัพย
ซึ่งอายุความมันคือสามเดือน กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาตอนนี้มันโอ้โห มันเลยแล้วอะ
เขาก็บอกนี่มันไม่ใช่ขโมยเหรอนี่มันคือรักทรัพย์นะไม่ใช่ยักยอกทรัพย์
เออนั่นน่ะสิ แต่ปัญหามันก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือพอไปดูเลขเครื่องอะ
มันมีการตอกเลขเครื่องใหม่ อ๋อได้ด้วยเหรอคะ?
เขาอาจจะเอาอะไรต่อเข้าไปไม่รู้อาจจะต้องไปตรวจสอบกับทางขนส่งอีกว่า
เลขเครื่อง อันไหนคือเลขเครื่องจริงมันต้องเอาทะเบียนอะไรพวกนี้มายันกันอีก
ค่ะเอาเป็นว่ายังไงก็เดี๋ยวฝากพี่ตำรวจลองดูให้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ
เรื่องรถจักรยานยนต์คันนี้นะครับส่วนคดีของนายนพดลที่ทำกับน้องตุ๊กตาไว้นะครับ
สพเมืองชัยนาทตอนนี้แจ้งข้อหาก็คือพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์โดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็น
แล้วก็มีข้อหาพรากผู้เยาว์เพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารย์ แล้วกำลังขยายผล ในการสอบปากคำ
พยานแวดล้อมต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ถ้าพบว่า มีหลักฐานในการค้ามนุษย์
เดี๋ยวจะแจ้งข้อหาตรงนี้เพิ่มด้วย เพราะว่านายนพดลเนี่ย
ให้น้องตุ๊กตาแอดเฟซบุ๊กตัวเองของน้องตุ๊กตาในโทรศัพท์ตัวเอง
แล้วก็ ส่ง ข้อความไปหาคนอื่นๆ เขาเ พื่อขายบริการทางเพศ ไป ขายเอ อ
เดี๋ยวจะแจ้งข้อหาตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับจะนำตัวไปฝากขังต่อสารวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนน้องตุ๊กตาตอนนี้อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่แล้วนะครับที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชัยนาธนะครับ
จะต้องดูแลเรื่องของสภาพจิตใจด้วยต้องเยียวยาตรงนี้กันก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปอยู่กับครอบครัวอีกทีหนึ่งนะฮะ ใช่ค่ะคุณผู้ชม